ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเก้าแต่ว่าตอนนี้หวาดกลัวเลยค่ะ
เพราะว่าถูกเขาบอกว่ามีผู้ชายชะกันเนี่ยนะคะบังคับให้เขา
เซ็นเอกสารยอมรับหนี้แปดแสนบาทค่ะ
ซึ่งย้อนกลับไปเขาบอกว่ามันอาจจะมาจาก
สาเหตุที่เขาไปตัดสัมพันธ์กับหญิงสาวที่อายุมากกว่ารายหนึ่งนะคะ
นี่เป็นคลิปค่ะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อน
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชายกลุ่มนึงนะคะ
ตามรายงานเขาบอกว่าอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่
แล้วปรากฏว่าผู้ชายกลุ่มนี้เข้ามาทำร้ายร่างกาย
ผู้ชายในคลิปคือคุณทัศนัยพันน้อย

เป็นประเด็นตรงนี้ที่เขาเอาคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรม
เขาบอกว่าคุณทัศนัยเล่าบอกว่า
ตอนประมาณสายวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมกำลังขายกาแฟอยู่

ผู้ชายกลุ่มนี้ก็มามากับรถยนต์ สามสี่ คันจอดหน้าร้าน
ก็เข้ามาประมาณเจ็ดถึงสิบห้าคนลงรถแล้วบุกเข้ามาในร้าน
แล้วเป็นอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะอ้างว่าเป็นเสทหารนะคะ
เป็นฝ่ายปกครองเป็นตำรวจมาจากนครปฐม
แล้วบอกว่าเขาทำความผิดหลายอย่างเลยนะมีเอกสารมาด้วย
เขาก็บอกไม่รู้เหมือนกันว่าเอกสารอะไรบ้างนะคะ

เนี่ยมีการไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สถานีตำรวจภูทรแห่งหนึ่ง
นครปฐมแล้วก็สพศรีเทพที่อำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์
แต่ว่าคุณเนี่ยได้รับสิทธิพิเศษไม่ต้องถูกดำเนินคดีจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะ

แล้วผู้ชายกลุ่มนี้เนี่ยก็ข่มขู่บังคับให้เขาเนี่ยเซ็นชื่อลงในเอกสาร
เพื่อเป็นการรับสารภาพและยอมชดใช้หนี้เป็นเงินแปดแสนบาท
ถ้าภายในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังไม่ยอมใช้หนี้
กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยจะกลับมาทำร้ายอีก
โอ้โหเนี่ยค่ะนี่คือสิ่งที่คุณทัศนัยเจอนะคะ

แล้วมาเป็นแบบมีเสื้อมีเอกสารมาพูดแบบนี้
ก็กลัวก็เลยยอมเซ็นเอกสารเพื่อเอาตัวรอดไปก่อน
หลังจากนั้นคนกลุ่มนี้ก็พากันกลับไป
เขาก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความค่ะ
คือก็คุยไปคุยมาตำรวจก็ถามไปถามมานะคะ
ก็เขาก็ คาดว่า น่าจะมาจาก เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา เวลาประมาณ หนึ่งทุ่ม เจ็ด นาที
เขาได้ขอเลิกรากับหญิงสาวรายหนึ่งอายุ สี่สิบหก ปีเป็นคนนครปฐม
และก็มีเรื่องเงินบางส่วนด้วยที่ตกลงกันไม่ได้

เสก็พูดขึ้นมาครับว่า
คุณกระทำความผิด ตาม กระดาษในปึ้งนั้น
โดยที่ก็ไม่รู้ครับว่า คืออะไร
แล้วก็ไม่มีหมายศาลไม่มีหมายค้นไม่มีอะไรเลย
เขาก็ให้ผมเซ็นยอมรับสารภาพว่าผมได้กระทำความผิด
โดยขู่บังคับพูดทุกสิ่งอย่างว่าผมต้องเซ็น
ผมด้วยความที่เราอยู่คนเดียว เราหวาดกลัว เราเกรงกลัว
แล้วเขาข่มขู่เราก็เลยต้องยอมรับทุกสิ่งอย่างครับ
เนี่ยค่ะแล้วสิ่งที่ คุณทัศนัยตั้งข้อสังเกตเนี่ยก็คือว่า อืม
คนกลุ่มนี้ใส่ชื่อชื่อองค์กรใส่เสื้อนะคะ
องค์กรนี้เนี่ยมันมีอยู่จริงหรือเปล่า
แล้วถ้ามีเนี่ยสามารถที่จะข่มขู่ทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนี้ได้หรือไม่
ก็อยากจะให้ทางตำรวจช่วยตรวจสอบด้วย
เสื้ออันนี้ก็ระบุชื่อแบบนี้นะคะ